ส่วนเรื่องราวที่เราจะนำเสนอเป็นอย่างแรกในเรื่องของการตำน้ำพริก
ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ
ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำมันเฉยไปแล้ว ทำไมอะ
เดี๋ยวคุณต้องดูวิธีการตำน้ำพริกแบบนี้
แล้วผมจะบอกว่าตำน้ำพริกอะไรที่มันเป็นสิ่งที่เหมาะกับปี สองพันสิบเก้า ครับ
เอาเลย วิธีตำพริกแบบใหม่แล้วครับ

เข้าตา เอาละ

เดี๋ยวนะคือเขากลัวพลิกกระเด็นเข้าตาเหรอคะ
น้องใบตองคำสุภาษิตโบราณว่ายังไงนะ ต้องเปลี่ยนใหม่แล้วปี สองพันสิบเก้า ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ
เป็นตำน้ำพริกถุงพลาสติกคุมหัวครับ
ทำไมต้องเอาถุงคลุมหัวแบบนี้

ก็ป้องกันพริกกระเด็นใส่ตา ถูกต้อง
ถ้าเกิดมันเข้าตาขึ้นมาแล้วมันแสบหน้าแสบตา
บางทีเข้าหมูกเข้าหมูกเข้าจมูกนี่แหละแถบจมูกนะ
คือต้องบอกว่าคนตำน้ำพริกเนี่ยบางทีมือจับพริกใช่ไหม
หรือว่ามือเนี่ยจับครกอย่างนี้พริกกระเด็นใส่แล้วก็ลืมเอาไปป้ายหน้าป้ายตำจะแสบ
ดิฉันเคยบ่อยมากเลย
เพราะฉะนั้นถุงพลาสติกคุมหัวเป็นอุปกรณ์ที่จำเป็นแล้วครับในยุคนี้สมัยนี้
แต่บางทีนะผมก็เป็นห่วง มันแน่นไปเดี๋ยวจะหายใจไม่ออกหรือ
สิคุณ มันจะหายใจออกยังไงอะ
เอ้าคลิปนี้พอเอาไปโพสต์นะ เขาก็มีคนพูดถึงเยอะค่ะ

บอกว่าแหมมีออปชั่นเสริมอย่างถุงพลาสติกนี่ก็ดูเป็นมืออาชีพขึ้นมาเลยทีเดียว
บางคนก็บอกว่าอ้าวพี่แม่คิดได้ไงเนี่ยเอาถุงพลาสติกมาใส่แบบนี้
บางคนก็บอกว่าดูแล้วไม่กลัวน้ำพริกกระเด็นเข้าตาหรอก

กลัวขาดอากาศหายใจอย่างที่ผมบอกกันแหละ

ฉันสงสัยว่าทำไมเวลาตำน้ำพริกถึงเอาถุงครอบหัว
เพื่อว่ากลัวพริกกระเด็นแล้วมันแสบหน้าหรือว่ามือเปื้อนแล้วแสบใช่ไหม
ทำไมเราไม่ใส่ถุงมือ เนอะ
เวลาจะจับหน้าถอดถุงมือออกปุ๊บก็ไม่แสบ

เวลาเราใส่ถุงมือแล้วเราแบบเหงื่อออกใช่ไหมเราก็ปัด

คือตอนนี้เป็นห่วงมากเลยว่าคุณพี่เขามีอากาศหายใจอยู่เนอะ

คุณนึกภาพดูนะ ถ้าเกิดว่าคุณหายใจผ่านถุงพลาสติกแบบ นี้มันจะเป็นยังไง มันจะ ค่ะ อ่า เป็นไงมันจะได้ยินเสียงแบบ ใช่ไหม เอาละอันนี้ ใช่ไหมใช่ไห ม ใช่ไหม
ก็เป็นคลิปน่ารักในโลกโซเชียลเอามาให้ดูกันขำๆเท่านั้นเองว่าเขามีไอเดียในการตำน้ำพริกกับยุคไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ นี้ยังไงบ้างนะคะ